ก็ต้องตามหาตัวนะคะสำหรับคนทำผิดข่าวนี้ก็ต้องตามหาตัวเหมือนกัน
เพราะว่าหัวขโมยเนี่ยไปขโมยแม้กระทั่งกุ้งไปขโมยแม้กระทั่งสวิง
คือเอาไปหมดเลยคุณผู้ชมคะที่ฉะเชิงเทราหัวขโมยคนนี้มาในคราบของลูกค้าค่ะ
ขับรถเก่งมาทำทีมาจอดจะไปซื้อกุ้งกุ้งที่เขาใช้เป็นเหยื่อตกปลานะ
ทีนี้พอมองไปมองมาสบโอกาสปลอดคนอะคว้าสวิงนะคะ
ที่ที่แขวนอยู่เนี่ยแล้วก็ช้อนกุ้งไปด้วย
เสร็จแล้วขึ้นรถหนีไปเลยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยไปดูค่ะ
คุณผู้ชมนี้เป็นพฤติกรรมของหัวขโมยรายนี้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน
และภาพวงจรปิดตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบสองมีนาคม
บันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะค่ะผู้ชายคนนี้ทุ่มท้วมหน่อยมีหนวดมี
เคราใส่กางเกงขาสั้นขับเก๋งมาจอดหน้าร้านแล้วเดินเข้ามาในร้าน
คุณผู้ชมทำทีไปซื้อกุ้งอะค่ะกุ้งที่เป็นเหยื่อตกปลาน่ะ
แต่ว่าเป็นเวลาดึกแล้วไงไม่มีใครอยู่ในร้านหรอก
เพราะว่าคุณมาตอนตีหนึ่งอะค่ะจะตีสองอยู่แล้วนะคะ
สุดท้ายคว้าสวิงที่แขวนอยู่แล้วก็ช้อนกุ้งที่ใช้เป็นเหยื่อตกปลาเนี่ย
เอาไปหมดเลยนะคะจากนั้นก็ขึ้นรถเก๋งแล้วก็ขับหนีไปเลยอะ
ร้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านของนายบัญญัติบุญสร้างค่ะ
เขาประกอบอาชีพขายกุ้งเหยื่อตกปลาค่ะปกติเนี่ย
พ่อเขาจะมานอนเฝ้าที่นี่เป็นประจำทุกวันนะคะ
ลูกค้าที่คุ้นเคยกันเนี่ยมาเวลาซื้อกุ้งอะ
ก็จะโทรมาหาหรือพอมาถึงเนี่ยก็จะตะโกนเรียกนะคะ
มาให้ช้อนกุ้งให้แต่ว่าหัวขโมยคนนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ทำทีมาซื้อแต่ไม่ยอมโทรหา
ไม่ยอมตะโกนเรียกพอเห็นว่าเป็นช่วงกลางดึกปลอดคนแน่
รีบเลยค่ะเห็นไหมคะจังหวะนี้เดี๋ยวไปหยิบสวิงที่แขวนอยู่ข้างบ้านนะคะ
รีบก้มลงไปช้อนกุ้งที่เป็นเหยื่อตกปลาในถังน้ำคือทำอย่างเร็วอะ
แล้วก็ถือสวิงที่มีกุ้งเดินขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
ตอนนี้ยังคงรอคนร้ายเนี่ยนำสวิงมาคืนนะคะ
ราคากุ้งเนี่ยกุ้งที่เป็นเหยื่อตกปลาเนี่ย
ขายอยู่ที่ตัวละสองบาท เขาบอกว่าเขาอยากได้ตัวสวิงคืนมากกว่าน่ะ
ไม่อยากไปแจ้งความเอาผิดหรอกอยากให้ผู้ชายคนนี้นะคะ
เห็นใจเขาขาขายเนี่ยไม่ได้กำไรอะไรมากนะคะ
แล้วคุณมาขโมยแบบนี้อีกเขาก็แบบแหมเอาเอามาคืนก็แล้วกัน
ไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรอะนะคะก็เห็นข่าวตัวเองแล้วก็
เอามาคืนเจ้าของร้านเขาซะนะคะภาพเนี่ยบันทึกเอาไว้หมดแล้ว